อันนี้เป็นคำเตือนเลยนะคุณผู้ชมคะในช่วงเวลานี้นะคะตรวจสอบแอปพลิเคชันที่วัดสภาพอากาศกันหน่อยนะคะ
ในหลายพื้นที่นะคะอาจจะต้องเปลี่ยนหน้ากากอนามัยจากที่ใช้ป้องกันโควิด สิบเก้า
วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่คุณภาพอากาศจัดอยู่ในขั้นที่แย่มากจริงนะคะ
อย่างในกรุงเทพมหานครเนี่ยถ้าเราไปดูในแอปนะคะเราจะเห็นเลยค่ะว่ามันไม่มีพื้นที่สีเขียวมีอยู่น้อยมากจริง
ส่วนใหญ่จะเป็นสีส้มสีเหลืองนะคะสีแดงนะคะเพราะฉะนั้นสภาพอากาศก็ถือว่ามีผลมากเลยทีเดียวนะคะ
ของเราเนี่ยติดอันดับนะคะ อย่างของประเทศไทยเนี่ยเมืองที่มีมลพิษมากที่สุดเนี่ยนะคะก็คือที่จังหวัดพะเยานะคะ
อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย และอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
อย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยทีมข่าวเราตะเวนไปตามถนนสายต่างๆในเชียงใหม่ช่วงเที่ยงนี่ช่วงเที่ยงนะ
นี่ค่ะคุณทัศนัยช่วงเที่ยงคือมันสภาพอากาศมันมัวขมุกขมัวแบบนี้ค่ะ
หมอกแต่มันคือฝุ่นนะ ฝุ่นและควันพิษ คือมองมองไปเนี่ยไม่เห็นดอยสุเทพ นะคะไม่เห็นดอยสุเทพ ครับ
ต้องสวมหน้ากากอนามัยแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณผู้ชมที่ใช้รถมอเตอร์ไซค์บางคนก็บอกเราบอกแสบตาแล้วนะคะ
วันนี้มีอีกหนึ่งโพสต์นะคะของคุณหมอท่านหนึ่งเป็นอาจารย์แพทย์โรคหัวใจของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ปรากฏวันนี้คุณหมอจะเอาออกมาใช้งาน มันไม่ทำงานค่ะ มันขึ้น error คุณหมอก็แบบเอ๊ะเครื่องร้อนจัดหรือเปล่าเอาเปิดปิดเครื่องแล้วเอาฟิลเตอร์มาดูซิปรากฏฟิลเตอร์หนาตึบแบบนี้ค่ะ นี่ขนาดว่าคุณหมอบอกว่าช่างโรงพยาบาลเนี่ยเพิ่งจะเอามาทำความสะอาดไม่นานนะคะ ฝุ่นไปเกาะจนเครื่องไม่ทำงานนะคะ ครับ โอ้โฮ